ส่วนใครที่ชอบกินผัดไทยยกมือขึ้น

วันนี้จะพาไปทานผัดไทยสูตรโบราณยืนหนึ่งย่านนทบุรี
เขาบอกว่าร้านนี้ซอสเด็ดเส้นเหนียวนุ่มเครื่องแน่นจัดเต็ม
ผัดไทยโบราณแม่ขวัญเรือนสาขา
สอง สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ

ที่ร้านของเรานะครับมีผัดไทยทั้งหมดสามชนิด
นะฮะมีผัดไทยโบราณปกตินะครับ
แล้วก็มีผัดไทยหมูสับ ผัดไทยกุ้งสด
กุ้งที่เราใช้นี่จะเป็นกุ้งขนาดกลางเลยนะฮะ
พิถีพิถันตรงที่เราต้องค่อยทำนะครับ
เพราะบางทีหัวกุ้งมันจะหลุดออกมา
เส้นที่เราทำเองแล้วก็สั่งให้โรงงานผลิตครับผม

ต่อไปเป็นผัดไทยโบราณหมูสับครับผม
แล้วก็ใส่วัตถุดิบของผัดไทยลงไปนะครับ
มีหัวหอมเต้าหู้เหลืองในกุ้งแห้ง

และเราก็ใส่หมูสับลงไป
นำลงไปผัดกับซอสของผัดไทยก่อนนะครับ
แล้วนำมาผัดลงในผัดไทยของเรา
ทำไมต้องเป็นคำว่าโบราณ

ทั้งไข่เป็ดน้ำมันหมู

ไข่เป็ดมันมีความมันของไข่แดงเยอะ
ร้านนี้เปิดสูตรมาแล้วกี่ปี
สูตรของแม่พี่ตั้งแต่สมัยพี่เป็นเด็กๆ

สิบปีแล้วนะ กว่าจะเป็นร้านนี้ได้ยากไหมคะ?

ไม่มีอุปสรรคใดๆในการก่อสร้างเลย
อย่างสังกษีเนี่ยค่ะที่หายากๆอะค่ะคือเราพยายามหา

ก็ไปเจอที่นึงที่เขากำลังจะลื้อทิ้ง

ในราคาที่ถูกได้มาโดยที่แบบบังเอิญแบบได้มาค่ะ
ทุกอย่างเหมือนจัดวางไว้เลยใช่ทำไมถึงต้องไหว้ต้นโพนะคะ ต้นโพนี้จากแรก ๆ เลยนะคะเขาไม่ร่มรื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้เริ่มทำเริ่มมาอยู่เริ่มไหว้เริ่มศรัทธาแล้วฝันแล้ว
ถ้าผ่านมาหรืออะไรอย่างนี้ก็จะแวะมาทานอยู่เรื่อยค่ะ
รสชาติเขาก็อร่อยนะ จริงๆไม่ต้องปรุงเลยก็ได้

แบบว่าไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกิน
เค็มเกินแบบกลมกล่อมพอดีครับ